จุดไฟเผาบ้านตัวเองแต่
พอเขาจุดไฟเผาบ้านแทนที่ตัวเองจะหนีออกมานะ
ไม่หนีเกือบถูกไฟคลอกตายแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภเมืองตรังก็ได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้
เป็นห้องแถวเลขที่ หกสิบสี่ทับหนึ่งศูนย์
ที่ซอยตรอกปาตำบลทัพเที่ยงของที่จังหวัดตรัง
พอไปถึงเนี่ยนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครตรัง
แล้วก็หน่วยกู้ภัยรีบตรงไปเลย
แล้วซอยตรงนั้นมันเป็นซอยแบบแคบ
มีห้องแถวปลูกเรียงติดกันอยู่สามหลัง
หลังแรกในตัวบ้านไฟไหม้อย่างรุนแรงเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องระดมฉีดน้ำสกัด
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงถึงจะสงบนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้
ไม่ให้ไฟมันลุกลามไปติดบ้านที่อยู่ติดกัน
แล้วดูสภาพสิคะโอ้โหไปหมดจริง
เบื้องต้นเนี่ยก็พบรถมอเตอร์ไซค์สองคันถูกไฟไหม้เสียหาย
ตัวบ้านที่เป็นฝ้าเพดานกระเบื้องหลังคา

รวมถึงทรัพย์สินในบ้านเนี่ยก็ได้รับความเสียหาย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็แตกตื่นตกใจกันนะคะ
ส่วนคนที่อยู่ในบ้านก็คือนายวิรัติสุภศรีคนนี้ค่ะ

นอนอยู่ในสภาพที่สวมเสื้อกีฬาแล้วก็ไม่ได้นุ่งกางเกง
มีบาดแผลจากการถูกไฟไหม้ที่บริเวณแขนขาแล้วก็ใบหน้า

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเขาก็ยังพูดจาวกไปวนมา
ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในบ้าน
แล้วตะโกนมานะตะโกนด่าเจ้าหน้าที่
ตะโกนด่าชาวบ้านตลอดเวลา
หลังจากนั้นเขาก็เปิดเพลงค่ะ
เปิดจากวิทยุนี่แหละดูสบายใจสีหน้ายิ้มแย้ม
แล้วนี่จังหวะที่เจ้าหน้าที่คุมตัวได้แล้วนะคะ
คือประสานกำลังตำรวจมาสนับสนุนเป็นสิบนาย

ก็ให้มานั่งที่เก้าอี้สงบสติอารมณ์
เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตรัง

เราก็ไปถามคนที่เขามีบ้านอยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละค่ะ
ก็คือนางสาวสลินทิพย์เอี้ยวสกุล
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวนายวิรัติผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
มาเช่าบ้านอยู่เมื่อห้าปีที่ผ่านมา
แล้วตอนแรกก็มีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ปกติก็เป็นคนพูดจาดีนะจนมาสามปีที่แล้ว
นายวิรัติเปลี่ยนไปเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
คุณผู้ชมเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยเหมือนกับคนป่วยทางจิต
แล้วก็ไม่สามารถขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างได้
ทีนี้แหละไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งไม่มีญาติด้วย
พูดคนเดียวเพ้อคนเดียว
แล้วเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ในซอยนั้นเขาบอกด้วยนะ
บางทีก็มาจุดไฟเผาอะไรต่างอยู่หน้าบ้าน
ร้องเพลงบ้างเปิดเพลงดังบ้าง
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เอือมระอาก็สายหัวสายหน้ากันนะคะ
แล้ววันที่เกิดเหตุได้กลิ่นเป็นควันไฟออกมาก่อน
แล้วพอออกมาดูก็เห็นเป็นไฟไหม้บ้านหลังนั้น
นายวิรัติเองก็ยังอยู่ในบ้านค่ะยังไม่ได้ยอมหนีออกมา
จนทำให้โดนไฟคลอกร่างกายบางส่วนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ถือว่าไปช่วยเหลือได้เร็ว
เบื้องต้นก็คิดว่านายวิรัติน่าจะเป็นคนที่จุดไฟ
จนทำให้ไฟไหม้พนักงานก็เลยมีการประสาน
พนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะประสานไปยังพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตรัง
ให้ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แน่ชัดต่อไปด้วย